สวัสดีค่ะข่าวกีฬาเช้านี้พบกับพิชชีวรันทรนะคะ
การแข่งขันฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาค่ะนอกจากแข่งขันในสนาม
อีกหนึ่งอย่างที่ทราบกันว่าแข่งขันกันมากก็คือสีสันนอกสนามค่ะ
ไปดูมนต์เสน่ห์ของการแข่งขันประเพณีรายการนี้กันค่ะ
ไข่มุกคณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สี่ค่ะ
ที่เห็นมานี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของผู้นำเชียร์
จากทั้งสองสถาบันในงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบ
ซึ่งทุกคนนะคะไม่ได้เพียงแค่สวยหล่อหน้าตาดีเท่านั้น
แต่ต้องมีทักษะการนำเสนอเอกลักษณ์ของสถาบันด้วย
โดยกว่าจะได้มาเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะก็ต้องผ่านการคัดเลือกตามกระบวนการ
มีตั้งแต่การรายงานตัวฝึกซ้อมกับรุ่นพี่ผู้นำเชียร์ตามวันและเวลาที่กำหนด
และเมื่อถึงวันคัดเลือกก็ต้องโชว์ความสามารถของตัวเอง
แล้วก็ตอบคำถามกับคณะกรรมการกว่าจะได้มาเป็นผู้นำเชียร์ค่ะ
ซึ่งผู้นำเชียร์ของทั้งสองสถาบันก็ยืนยันนะคะว่า สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
มีสิ่งพิเศษมาแสดงให้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ
มันไม่ใช่การแข่งขันครับแต่ว่ามันเป็นการสร้างความสัมพันธ์
ระหว่างสองสถาบันนี้ครับที่มีมาอย่างยาวนาน
ในกิจกรรมของการทั้งเตะฟุตบอลแล้วก็การโชว์พักครึ่งอะไรต่างๆอย่างนี้ครับผม
เราก็ฝึกซ้อมกันทุกวันเนาะแล้วก็แต่ละวันเนี่ยเราก็เตรียมทั้งโชว์ในการนำสแตน
แล้วก็โชว์พิเศษต่างๆนะคะแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ย
ก็ต้องไปติดตามกันที่งานฟุตบอลประเพณีค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสีสันของจุฬาคทากร
แล้วก็ดราเมเยอร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่ก็จะต้องโชว์ลีลานะคะนำนักฟุตบอลเข้าสู่สนามก่อนการแข่งขัน
โดยทุกคนก็ฝึกซ้อมกันอย่างหนักไม่แพ้กันค่ะ
และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจของการแข่งขันฟุตบอลประเพณีในปีนี้นะคะ
เพราะว่าทางจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ
ได้มาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะคะรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีม

ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเข้ามารับหน้าที่นี้
โดยมาดามแป้งก็จบการศึกษานะคะ
จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีเมื่อปี สองพันห้า
หรือว่าย้อนไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วค่ะ
จริงต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่าได้รับเกียรติ

ให้เป็นผู้จัดการทีมของทีมจุฬานะคะในการแข่งขันบอลประเพณีนะคะ
จุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ
จริงต้องบอกว่าเป็นคนรักในฟุตบอลอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นคนที่เรียนจบจากจุฬามานะคะ

สองหก นะคะ ความเป็นจุฬานี่อะไรเป็นอะไรที่
หล่อล้อมตัวตนมาจนทุกวันนี้นะคะแล้วก็ กีฬาบอล
ประเพณีของจุฬาธรรมศาสตร์ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด
นะคะ ถือเป็นประเพณีที่เราทำมายาวนานนะคะ เหนือจาก
เหนือสิ่งอื่นใดนะคะความแพ้ความชนะนะคะนั้นไม่ใช่สิ่ง
สำคัญนะคะแต่น้ำใจนักกีฬานะคะแล้วก็ความเป็นพัน
ธมิตรกันนะคะความเอื้ออาทรต่อกันระหว่างชาวจุฬาธรรมศาสตร์
นะคะสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ โดยฟุตบอลประเพณี
ธรรมศาสตร์จุฬาก็แข่งขันกันมาแล้วก่อนหน้านี้
ครั้ง สถิตินะคะเป็นธรรมศาสตร์ที่เอาชนะไปได้ ยี่สิบสาม
ครั้งเสมอกัน สามสิบเอ็ด ครั้ง และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ชนะ สิบหก ครั้งด้วยกันค่ะ